ส่วนเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดชายภูมิค่ะพี่น้องทะเลาะกัน
คือพี่ชายเนี่ยบอกว่ากลับมาจากทำสวนแต่สิ่งที่เจอก็คือน้องชายเมาเหล้าแล้วก็ชวนทะเลาะ
พี่ชายบอกไม่ไหวจริงเอาไม้ทุบเอามีดฟันจนเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
แต่ก่อเหตุเสร็จก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะก็รอมอบตัวอยู่ตรงนั้นค่ะ
บอกว่าเหลืออดจริงค่ะที่น้องชายเมาแล้วก็หาเรื่องทะเลาะแบบนี้
ตำรวจภูทรเมืองชัยภูมิไปตรวจสอบนะคะอันนี้คือหน้าบ้านที่อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าหินงมอำเภอเมืองชัยภูมิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานผู้เสียชีวิตชื่อว่านายวิจิตรศรีแลอายุสาม
สภาพศพก็คือนอนคว่ำจมกองเลือดอยู่หน้านี่แหลกเละเศษมีสมองเนี่ยกระจายอยู่ที่พื้นเลยนะคะ
ผู้ก่อเหตุเป็นพี่ชายแท้ๆของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายธนกฤษศรีแลอายุสี่สิบสี่ก็ยืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ค่ะตัวนายธนกฤษผู้ก่อเหตุบอกว่า
เขาก็กลับมาจากทำสวนจะมาชาร์จไฟ
พอมาถึงน้องชายกินเหล้าอยู่หน้าบ้านแล้วก็ด่าหาว่าไปขโมยของมา
ตอนนั้นก็พยายามจะบอกน้องว่าขโมยของอะไรไม่ได้ไปขโมยของมาเลย
แต่น้องไม่ฟังปรีจะเข้ามาทำร้ายก่อน
ก็เลยคว้ามีดคว้าไม้ที่อยู่บนพื้นหน้าบ้าน
ทั้งทุบทั้งฟันเข้าที่หน้าของน้องชาย
น้องล้มลงแล้วก็เข้าไปฟันซ้ำจนเสียชีวิตครับ
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าจริงแล้วก็ทะเลาะกับน้องชายมาตลอดนะคะ
น้องไม่ทำงานเมาอย่างเดียวเลยทั้งดื่มเหล้าทั้งเสพยา
ตัวผู้ก่อเหตุบอกว่าตัวเขากับภรรยาพยายามจะหนีไปอยู่สวน
เพื่อหนีปัญหาไม่อยากปะทะนานจะกลับบ้านมาสักครั้ง
แต่ครั้งนี้พอกลับมาอ้าวสิ่งที่เจอ
มันเจอแบบนี้ก็เลยสุดทนจริง
เครื่องจริงพาพวกมั่วสุมเสพยาลักทรัพย์สารพัดจนว่า ว่าง่ายอะสุดๆอะ สุดทางตันแล้วครับของชีวิตอะจนว่าผมสุดแล้วอะ สุดทางตันแล้วควรสุดๆแล้วครับผมร้องเรียนหน่วยภาครัฐหลาย

ผมต้องรักรักรักรัก
ในโชคชะตาความเป็นจริงของตัวเองแล้วล่ะ
หมายถึงว่าตัวเองก็ผ่านมาอะไรมาเยอะแล้ว
มาถึงจุดนี้แล้วก็ถือว่าถือว่าทำดีที่สุดแล้ว
มีดมาฟันผมก่อน เพราะมีดมาฟันผมก่อนนะ
นั่นแหละแย่งกันแย่งกันมาล้มปุ๊บ
แต่มาผมก็ไม่ที่เขาได้แหละ

แทงที่ขาแต่เขาก็ดึงมีดกลับไปอีกครับ
นายวิจิตรพยายามจะมาทำร้ายเธอด้วยนะคะ
สามีก็เลยเข้าไปขวางแต่อีกฝ่ายก็ยังพยายามจะเข้ามาทำร้ายคว่างมีดใส่
สามีบอกให้รีบไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วสามีก็หยิบท่อนไม้ไปสู้เลยชุนละมุนกัน
หลังจากนั้นเนี่ยตัวนางสาวมินตราบอกว่าเขาเองก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านกลับมาอีกทีนายวิจิตรคือตายไปแล้วอะค่ะ
เห็นท่าบ่ดีก็เลยมาบังให้ว่ามึงสิเฮ็ดหยังมึงสิเฮ็ดเมียกูเฮ็ดหยังว่าซั่นว่ามันเอามีดอะดึกใส่อะแต่บ่โดนพวกหนูลบก่อนเด้มันดึกมีดใส่ผัวหนูก็บ่โดนอีกผัวหนูลบแต่คำพูดอะมันเหยียดหยามพวกหนูหลายเทื่อมันโดนหลายเทื่อแล้วเป็นอ้ายอดได้บ่ล่ะเฮาอดบ่ได้แล้วเฮาก็มี
ทีมข่าวของเราได้ไปคุยกับเพื่อนบ้านมาด้วยนะคะนายสอยดาวอายุหกสิบห้า
บอกว่าที่ผ่านมาพี่น้องคู่นี้ก็ทะเลาะกันเป็นประจำ
น้องชายไม่อยากให้พี่ชายกับพี่สะพ้ายมาอยู่ที่บ้าน

งานการไม่ทำดื่มเหล้าเสพยาไม่มีเงินก็จะไปขโมยข้าวของของคนอื่นแล้วเอาไปขาย
คนก่อเหตุเป็นคนดีค่ะเพื่อนบ้านบอกขยันด้วย
แต่ก็คงจะทนน้องชายไม่ไหวจริง
เคยพูดกับเพื่อนบ้านนะคะว่าสักวันเนี่ยคงฆ่าน้องชายตายแน่เลย
เพื่อนบ้านบอกนึกว่าพูดเล่นแต่สุดท้ายมันเกิดขึ้นจริง
ก็ทะเลาะกันก็เรื่องมันไม่ค่อยทำอะไรนี่แหละ

ไอ้น้องชายมันไอ้คนที่ตายเนี่ย

เงินทองมันก็รับจ้างมั่งแต่เขาก็ไม่ค่อยอยากจะจ้างมัน
ครับ ครับเพราะว่ามันมันทำงานไม่คุ้มค่าเงินอะ
ก็อย่างว่ามันก็ติดยาติดอะไรด้วยประสาทมันก็จะไม่ค่อยดีอะครับ
ก็เลยกับพี่ชายมันก็มาเห็นมันก็นั่นมันก็ทะเลาะกันอยู่
ถ้ามันอยู่ด้วยกันมันก็ทะเลาะกันบ่อยแต่ไอ้นั่นไปอยู่ที่นอนอยู่ที่ไร่
พี่ชายมันก็คนปกตินี่นะทำมาหากิน นี่แหละ
ก็มันก็ขยันทำงบทำงานพี่ชายมัน
สุดท้ายตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ตำรวจสภ.เมืองชัยภูมินำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
ส่วนจะเป็นการป้องกันตัวหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็ต้องไปสู้คดีกัน ครับ
นี่น้องกับพี่นะ ที่อุตรดิตถ์ ใช่ค่ะ